ตอนนี้สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวเดียวกันเลยไหมคะผอครับ
ล้เคียงกันนะครับก็คงจะต้อง ดูจากอาการเป็นหลักตอนนี้นะครับ
ยังไม่ได้ พิสูจน์หรือว่ายืนยันว่าเป็นสารตัวใดครับ
ค่ะทีนี้เราคือโดยพื้นฐานนะคะ
ว่าถ้าสมมุติเด็กหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แพ้อาหารทะเล
กับเด็กหรือใครก็แล้วแต่ที่ได้รับสารพิษ
ลักษณะที่อาจจะเป็นข่าวอยู่เนี่ยค่ะ
อาการมันเป็นอาการกลุ่มเดียวกันแล้วก็เหมือนกันเลยไหมคะคุณหมอ
ครับอาการคงในเบื้องต้นอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ
เพราะว่าในส่วนของการอาการแพ้เนี่ย
ก็จะมีทั้งในส่วนของการที่เกิดเฉพาะที่นะครับ
เช่นบริเวณริมฝีปากนะครับในลำคอ
หรือแม้กระทั่งเข้าไปในบริเวณหลอดอาหารและกระเพาะอาหารได้นะครับ ค่ะ
ว่าถ้าเป็นของอาการแพ้เนี่ย
ถ้าเราหยุดสารที่เรารู้หรือว่าทราบว่าเกิดอาการแพ้นั้นเนี่ย
ก็ไม่น่าจะมีอาการเกิดขึ้นซ้ำได้ครับ
ซึ่งจริงก็เหมือนกับการแพ้อาหารทะเลไหมคะ
คือถ้าสมมุติมีอาการแพ้ไปรักษาแล้วไม่กินอีก
ก็คือไม่เป็นแบบนี้ไหมคะคุณหมอ ใช่ครับ จะเป็นแบบนั้นครับ ทีนี้ในในลักษณะการทำงานของคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะคือข้อสังเกตที่ทำให้รู้สึกสงสัยคุณแม่
ว่าคุณแม่เกี่ยวข้องกับการกระทำต่อตัวเด็กไหมที่เป็นอาการแบบนี้ทั้งสองคนเนี่ย
คุณหมอที่โรงพยาบาลสังเกตอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นที่เริ่มสังเกตนะครับก็คือว่า
เมื่อเด็กออกมาจากในสภาพแวดล้อมที่จำกัดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นของอาหารการกิน
แต่ว่าเมื่อมาอยู่ที่ห้องซึ่งเป็นห้องที่คุณแม่เข้ามาดูแล
ได้หรือญาติใครก็ตามสามารถที่จะ

อนุญาตให้คุณแม่เนี่ยเฝ้าในกรณีที่เป็นห้อง
สามัญหรือห้องพิเศษ
ว่าสิ่งซึ่งต้องการ
สามารถมาทานได้อยู่แล้ว

สมมุติถ้ารักษาหายไม่ว่าจะเป็น
ทะเลหรือว่าเป็นสารพิษถ้ามีคนพยายามให้เด็กกินก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

คือยังไงไม่ถึงชีวิตแน่ใช่ไหมคะ

ครับส่วนใหญ่แล้วถ้าทราบว่าแพ้อะไรนะครับ
มาถึงแพทย์เนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการแพ้รุนแรงส่วนใหญ่เราจะเจอในกรณีที่รุนแรงในกรณีที่มี

หรือว่าดูแลด้วยยาก็สามารถจะกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็ว
นะครับคำว่าอย่างรวดเร็วคือภายในวันหนึ่งหรือว่าสองวัน
สามารถที่จะกลับบ้านหรือว่าอยู่ดูแลในโรงพยาบาลต่ออีกไม่นานครับ ค่ะ
คุณหมอคะคุณแม่เด็กเนี่ยเคยมีประวัติรักษาตัว
ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ที่โรงพยาบาลนี้บ้างไหมคะ
ครับตอนนี้เท่าที่ตรวจในจากประวัติเนี่ยยังไม่ไม่พบนะครับ
มีแต่ประวัติของ พี่สาวของน้องอิ่มบุญนะครับ
คือน้องอมยิ้มแล้วก็ตัวน้องอิ่มบุญเองครับ ค่ะแล้ว
แล้วเท่าที่คุณหมอทราบนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วเนี่ย
มีที่อื่นที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องว่าคุณแม่มีประวัติการรักษาไหมคะ
ตรงนี้ไม่ไม่ทราบเลยครับประวัติของคุณแม่ครับค่ะ
ทีนี้ในในส่วนของ ค่ารักษาพยาบาลค่ะผอค่ารักษาพยาบาลเด็กสองคนนี้
เอาลูกคนแรกก่อนก็ได้ที่เกิดเหตุจนกระทั่งน้องเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยเท่าไหร่คะ
ครับตอนที่จากณถึงปัจจุบันนะครับของน้อง อมยิ้มเนี่ยนะครับ
ก็มีการเข้าออกโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยที่เป็นการนอนประมาณทั้งหมดเจ็ดครั้งครับ
สมัยก่อนคือสิบสามสิบบาทนะครับอยู่นะครับ
แล้วก็มีส่วนเกินอยู่ที่ประมาณสักสี่แสนหกหมื่นบาทครับ

เป็นเป็นเงินที่คุณแม่เขาต้องหามาจ่ายทางโรงพยาบาล

อ่า จริงๆในส่วนนี้มันมีอยู่สองกองทุนครับก็จะทราบว่าในโรงพยาบาลเองก็จะมีกองเด็กนะครับแล้วก็มีส่วนของสังคมสงเคราะห์นะครับถ้าเกิดว่าคุณแม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายก็จะสามารถ ดูแลจากสองกองทุนนี้ได้นะครับแต่เท่าที่ไปดูในประวัติคุณแม่ไม่ได้ร้องขอที่จะ ใช้ทั้งสองกองทุนครับ ซึ่งซึ่งป
ผู้ปกครองจะต้องทราบว่าเด็กมีสองกองทุนนี้
เพื่อช่วยเหลืออยู่ของโรงพยาบาลถูกไหมคะใช่ครับซึ่งคุณค่ะ